เรื่องการเมืองมันเข้มข้นมากจริงคือเมื่อวานก็ชัดเจนไปแล้ว
เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลคุณพิธาชัดเจนทุกๆเรื่องเลยนะคะ
พรรคสามร้อยสิบเสียงแต่ทีเนี้ยวันนี้ที่เป็นประเด็นก็คือ
เรื่องของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีท่าทีของสวจะเป็นยังไง
ท่าทีของพักการเมืองที่ไม่ได้ถูกดึงมาร่วมรัฐบาล
คาดว่าจะอยู่ฝ่ายค้านจะแสดงสปีริต
โหวตให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบหรือเปล่า

แต่ก่อนที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้รัฐบาลชุดเดิมก็ยังต้องทำงานอยู่นะคะ

วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
นายกรัฐมนตรีรักษาการไปทำงานนะคะ
แต่คุณผู้ชมคะเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีที่น่าจะเงียบเหงาที่สุดก็ว่าได้
รัฐมนตรีลาประชุมสิบสี่คนนะคะพี่อุ๋ย
คุณอนุทินคุณทรงศักดิ์คุณจุรินทร์คุณเฉลิมชัยคุณอิทธิพล
คือลากันเยอะมากนะคะแต่คนที่ไม่ลา
ไปทำงานอย่างพร้อมเพลียงสามปอเข้าไปกันครบเลยค่ะ
พอนักข่าวเห็นบิ๊กตู่พลเอกประยุจันโอชา

พลเอกประยุทธ์ตอบว่ายังไงลองฟังดูค่ะ
คำตอบของท่านนายกรัฐมนตรี

นักข่าวถามแค่ว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ตอบว่าก็ยังเป็นนายกอยู่ไง

ทีนี้ค่ะพลเอกประวิทย์ค่ะ
ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะคะ
สื่อก็พยายามจะถามถึงข่าวลือ
เรื่องของการไปจับมือกับพรรคเพื่อไทย

นักข่าวก็ถามถึงเกี่ยวกับอนาคตทางการเมือง
ท่านก็ตอบสั้นว่าก็เคยบอกไปตั้งนานแล้ว
ความจำกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชมคะ คือพลเอกอนุพง ศ์เนี่ยเคยพูดถึงอนาคตทาง การเมือง ของตัวเอง เอาไว้เมื่อ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้า สวัสดีค่ะ ท่านขาได้คุยกับท่านนายกบ้างไหม คะ
ระหว่างเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมสัมมนาอบตที่จังหวัดเชียงใหม่บอกว่าหมดไฟแล้ว
แต่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ยังทำงานอยู่นะคะ
ทีนี้ค่ะพอประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จ
พลเอกประยุทธ์มาให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าการเลือกตั้งเสร็จสิ้น
ก็ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีต่อไปจนกว่าจะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่
ขอให้คนไทยร่วมมือกันสร้างความรักสามัคคี ปราศจากความขัดแย้ง
แต่พอนักข่าวถามว่าหลังจากนี้จะวางมือทางการเมืองหรือเปล่า
นักข่าวถามต่อถ้าเพื่อไทยหันมาจับมือกับคั่วรัฐบาลเดิม
เพื่อลอยแพร่ก้าวไกล พลเอกประยุทธ์จะไปร่วมงานด้วยไหม

ความยินดีกับทุกพรรคการเมืองที่รับคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชน จากนี้ไป ก็คงอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการ นะครับของการจัดตั้งรัฐบาล
ก็ยินดีนะครับและจากนี้ไปก็ขอให้ประชาชนคนไทยทุกคน
ได้ร่วมมือกันสร้างความรักความสามัคคี
ความมีเสถียรภาพให้กับประเทศชาติ

ร่วมมือกันในการพัฒนาชาติบ้านเมืองกันต่อไป
สำหรับผมนั้นระหว่างที่รอรัฐบาลใหม่เข้ารับหน้าที่
ผมก็จะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีและหัวหน้ารัฐบาล
ต่อไปให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณครับ
อย่างที่บอกว่าวันนี้ดูอารมณ์ดีทั้งคู่เลย

คุณธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าไปให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีที่ห้องทำงาน
แล้วก็บอกว่าเมื่อจัดตั้งรัฐบาลได้แล้ว
คิดว่าพลเอกประยุทธ์จะวางมือทางการเมืองนะคะ

เพราะว่าทำงานให้ประเทศมานานแล้ว
เชื่อว่าประชาชนน่าจะได้เห็นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำมา
และคิดว่าท่านก็จะอยู่ในใจของประชาชนทั้งประเทศ คือพอสุดท้าย
ตั้งรัฐบาลได้เนี่ย ในความในความเข้าใจของผมผมคิดว่าท่านก็ ก็คงจะ วางมือ นะครับความเห็นผมส่วนตัวผมผมว่าท่านท่านพักก็ก็ดีนะครับเพราะว่าท่านไม่ได้ไปไหนเลยมา ตลอดระยะเวลา เจ็ดแปด ปีนะครับ
ผมเองก็จะได้มีโอกาสชวนท่านไปพักผ่อนบ้างอะไรบ้างนะครับ
ส่วนพักชาติไทยพัฒนาค่ะ
คุณวราวุฒิศิลปะอาชา ในฐานะหัวหน้าพรรค ขั้นตอนในการที่จะ ยกมือ
ก็บอกว่าชาติไทยพัฒนาพร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะคะ
เพราะ ว่า เมื่อวาน นี้ก้าว ไกลเขาประกาศชัดเจน แล้วเลือกประธาน สภาเสีย ก่อนถึง จะไปถึง วันที่เลือกนายกรัฐมนตร
ว่าจะดึงพักไหนมาร่วมรัฐบาลบ้าง
ดังนั้นไม่มีปัญหาที่จะทำหน้าที่ฝ่ายค้าน

นโยบายยั่งยืนและเทิดทูลสถาบันค่ะ

ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคครั้งแรก

พลเอกประวิทย์ในฐานะหัวหน้าพัก
ก็ให้สัมภาษณ์หลังประชุมนะคะ
วันนี้ไม่มีอะไรมาขอบคุณสมาชิก
และก็ยิ้มหวานอีกแล้วนะคะ
นักข่าวก็แซวนะว่าวันนี้ท่านดูอารมณ์ดียิ้มหวานนะคะ
พลเอกประวิตรตอบว่าก็ยิ้มหวานอยู่แล้วอารมณ์ดีอยู่แล้ว
นักข่าวถามย้ำไปอีกมีใครมาแอบชวนไปร่วมรัฐบาลหรือเปล่า
พลเอกประวิทย์ก็ไม่ได้ตอบคำถามขึ้นรถออกจากพรรคไปเลยค่ะ

บอกว่าเมื่อเช้าได้คุยกับพลเอกประวิทธิ์
ว่าเราต้องยอมรับความจริง

เมื่อประชาชนไว้ใจพรรคก้าวไกล
ก็ต้องรอดูว่าพรรคก้าวไกล
จะรวบรวมเสียงได้ตามกฎหมายกำหนดหรือเปล่า

สูตรในการจัดตั้งรัฐบาลที่มีการตั้งข้อสังเกตว่า
สมมุติสมมุตินะคะสมมุติไม่มีพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรค
แล้วเป็นไปได้ไหมที่จะมีการดึงพักพลังประชารัฐ

ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าการจัดตั้งรัฐบาลมันมีความจำเป็นด้วยเหรอ
หัวหน้าพรรคจะต้องลาออก ถามต่ออีกค่ะว่าถ้าต้องเป็นฝ่ายค้าน
จะทำงานร่วมกับพลเอกประยุทธ์หรือร่วมกับคนอื่นได้ไหม
ร้อยเอกธรรมนัฐก็จะตอบว่าเรื่องเก่าลืมไปหมดแล้วค่ะ